คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเอาให้ดูแล้วก็อยากเตือนภัยเลยนะ
ดูสิด้านหลังของเราเนี่ยเกือบแล้ว
เอาจริงนะเกือบตายเพราะเหรียญที่มันเข้าไปแล้วก็ไปติดอยู่เนี่ยค่ะ
เห็นไหมที่วงอยู่เนี่ยนะ
เดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะว่าเหรียญที่มันลงไปแล้วก็ไปติดอยู่ที่หลอดอาหาร
ต้องย้ำคุณผู้ชมนะเหรียญนี้มันอยู่ที่หลอดอาหาร
แต่ถ้าเกิดที่หลอดลมโอ้โหโอกาสเสียชีวิต
ที่ผ่านมาเวลาคนที่แบบกินลำไยไปติดหลอดลม
ลำไยไปติดหลอดลมเสียชีวิตมาแล้วก็มี
เรื่องนี้เอามาเตือนภัยกันค่ะเพราะว่าคุณแม่ของน้องเนี่ยนะคะ
ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวของลูกชายวัยห้าขวบ
คุณแม่คือคุณแม่วาสนาอยู่ที่อำเภอระหารทราย
ที่จังหวัดบุรีรำค่ะบอกว่าลูกเนี่ย
เกือบเสียชีวิตเพราะเหรียญห้าอยากที่จะเตือนเป็นอุทาหรณ์นะ
ให้เด็กเนี่ยได้ระวังด้วยคุณแม่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยยี่สิบหกกุมภาช่วงทุ่ม
หนึ่ง ลูกชายห้าขวบเนี่ยขอตังค์ไปซื้อขนมที่ร้านในหมู่บ้าน
แม่ก็เอาไปลูกให้เหรียญสิบไปไปกับยาย
พอกลับมาตัวน้องวัยห้าขวบบอกว่าแม่อยากกินขนมอีกอะ
แม่ก็เลยให้ถือเหรียญห้าเอาไว้แล้วรอบนี้นะไม่ได้ไปกับยายแล้ว
ตัวคุณแม่คนนี้ค่ะไปส่งเองที่ร้านค้าเลย
ทีนี้ตอนที่เดินไปยังไม่ถึงร้านเลยนะคุณผู้ชม
เห็นเหรียญห้านี่ไหม แม่หันมาเห็นลูกว่าเฮ้ย อืม
ลูกมีอาการแบบเหมือนจะอาเจียนนะคะแล้วหันไปมองหน้าลูกอะ
ลูกแบบพูดไม่ออกแล้วอะแล้วชี้ไปที่คอของตัวเองอะ
ของลูกชายนะแม่ได้ยินเสียงเบาเหรียญติดคอ
เหรียญติดคอค่ะตอนนั้นแม่ตกใจมากพาลูกกลับมาที่บ้านเลย
เพื่อให้สามีช่วยดูให้หน่อยว่าเนี่ยลูกเป็นอะไร
เอามือล้วงไปนะยังโดนเหรียญอยู่เลยอะค่ะ
แต่โดนเหรียญก็จริงไม่สามารถที่จะเอาเหรียญออกมาได้
ทำไงทีนี้รีบพาลูกชายห้าขวบไปส่งที่โรงพยาบาลละหารเลยนะ
พอไปถึงปั๊บเนี่ย ถามว่าอาการของลูกชายเป็นยังไง
อาการดีขึ้นนะคะแต่เหรียญนี้ยังอยู่ยังไม่ออกนะ
คุณหมอไปเอ็กซาเรย์ดูสิฟิล์มเอ็กซาเรย์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ย
เหรียญเนี่ยนะอยู่ในช่องของหลอดอาหารนะคะ
แล้วหมอบอกว่าคุณแม่รู้ไหมนี่ถือว่ายังโชคดีนะเนี่ย
ที่เหรียญเข้ามาที่ช่องหลอดอาหารถ้าเกิดว่าเข้าไปในหลอดลมแล้วแย่เลย
เพราะว่าโอกาสที่เด็กจะเสียชีวิตมีสูงมาก ทีนี้คุณหมอทำยังไงอะคะ
คุณหมอให้เป็นยาถ่ายค่ะให้น้องทานไปเพื่อให้ถ่ายออกมา
แล้วก็เพื่อต้องการให้เหรียญห้านั้นมันออกมากับอุจจาระ
แล้วก็บอกว่าให้ดูแลน้องแบบใกล้ชิดเลยนะคุณแม่ถ้าเกิดว่าระหว่างนี้นะ
ลูกแม่มีอาการผิดปกติอะไรเนี่ยต้องรีบเอามาหาหมอเลยนะ
คุณแม่บอกว่าตอนนี้แม่ก็ยังเฝ้าดูอาการลูกอยู่นะ
โล่งใจหน่อยนึงอย่างที่หมอบอกเลยว่าเหรียญอะ
ไม่ได้อยู่ในหลอดลมแล้วที่ผ่านมาคุณแม่บอกว่า
ใจแม่ไม่ดีเพราะว่าเด็กในหมู่บ้านกินอมเม็ดลำไย
แล้วเม็ดลำไยมันลื่นบรึ๊บเข้าไปในหลอดลมค่ะ
เด็กคนนั้นเสียชีวิตเลยนะคะ ทีนี้แม่บอกว่า ครับ
ได้แต่ภาวนาขอให้ลูกแม่ปลอดภัยเถอะขอให้ปลอดภัยเถอะ
พ่อหมอก็บอกว่าคุณแม่คุณแม่ทำใจสบายสังเกตอาการของลูก
เพราะว่าณตอนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังคุณแม่ก่อนเดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะว่า
หลอดอาหารหลอดลมตำแหน่งไหนอยู่ตรงไหนยังไงนะคะ
เอาฟังคุณแม่ก่อนค่ะ เขาก็วิ่งแล้วก็วิ่งมาก็อ้วก
อ้วกหมดเลยอ้วกอ้วกคอแล้วก็เหมือนเขาจะพูดไม่ค่อยได้ใช่ไหม
เขาก็ร้องร้องแล้วก็บอกว่าเหรียญเหรียญค่าคอหนูอย่างนี้
หนูก็จับล้วงอะจะล้วงแล้วก็พ่อเขาก็อุ้มกระทุ้งอะค่ะ
ทุบหลังให้ออกล้วงไปอยู่ล้วงไปแล้วก็เจอเหรียญเหรียญข้างใน
แต่มันก็ควักไม่ออกในคอดีที่ว่าไปโดนไปโดนหลอดอาหารนะคะ
เขาไปติดตรงหลอดอาหารถ้าไปหลอดลมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ออกมาจากตัวน้องหรือยังคะ ยังค่ะตอนนี้อยู่ในท้องอยู่ที่หมอเอ็กซเรย์
หมอก็เลย ให้น้องเขาว่าจะขับถ่ายออกมาเองประมาณน้อง
ให้ยาระบายแล้วก็ให้กินพวกมะละกออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ายังไม่ออก
สามถึงสี่ วันแล้วแม่ใจก็ไปเอ็กซเรย์อีกทีหนึ่ง นี่ไงช่วงนี้เนี่ยคือนอกจากกินยาถ่ายแล้ว
ก็จะต้องกินผลไม้ที่แบบช่วยในการขับถ่ายมีกากใยต่างมะละกงมะละกอพวกนี้นะคะ
เหรียญเนี่ยมันจะได้ออกมาแต่ทีนี้คุณผู้ชมคะเราลองมาดูหน่อยไหม
กราฟิกว่าเอ๊ะหลอดอาหารหลอดลมคุณ อริยาที่บอกเนี่ยมันต่างกันยังไงอ๋อ
คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะอันนี้หลอดอาหารเห็นไหมคะว่าจะอยู่ด้านหลัง
ด้านหน้าเนี่ยจะเป็น หลอดลม ซึ่ง หลอดลมเนี่ยจะไป เชื่อม ต่อกับ กล่องเสียงแล้วก็ปอดอาหารจะดันลิ้นขาวและ เพดานออก
ส่วนหลอดอาหารจะไปเชื่อมต่อกับกระเพาะอาหารแล้วคุณผู้ชมเห็นสีน้ำตาลน้ำตาลนั่นไหม
อันนั้นคืออาหารนะคะ พอเวลาเราทานอาหารไปคุณผู้ชมลองดูสิ ครับ เพื่อปิดก
พอทานอาหารไปปั๊บก้อนสีน้ำตาลนั้นที่สมมุติเป็นอาหารนะนะมันก็จะผ่านมาแล้วลงไปยังหลอดอาหาร ครับ
เห็นตัวเปิดปิดตรงนี้ไหมคะ ตัวเปิดปิดตรงนี้เขาเรียกว่าฝาปิดกล่องเสียงมันจะคอยปิดเพื่อไม่ให้อ๋อ
ลงมาหลอดลม ใช่ อย่างนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมดังนั้นนะเหรียญห้าของน้องเนี่ยก็ลงไปที่หลอดอาหาร ไม่สามารถหายใจ
ไม่ได้ไปที่ หลอดลม แล้วอย่างที่ บอกอะค่ะ ว่า พอ ไม่ได้ไปที่ หลอดลมอะมันก็เลย ทำให้ โอกาสหรือว่าความ อันตรายมันมี น้อย อยู่ด้านหน้าหลอดอาหารอยู่ด้านหลังเมื่อ ต้องการกลืนอาหารอาหารจะดันลิ้นไก่ และเพดานอ่อนเพื่อปิด
เพราะว่าถ้าเกิดว่าลงมาที่หลอดอาหารแล้วปั๊บมันเชื่อมต่อไปเมื่อกี้ดิฉันบอกว่าจะเชื่อมต่อกับกระเพาะอาหารใช่ไหมนี่แหละหมอก็เลยให้เหมือนกับยาถ่ายมาเพื่อให้มันลงไปที่กระเพาะอาหาร

รวมถึงถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเล็กอะพอเรื่องของการทานอาหารคุณ หมอเขาจะแนะนำเลยนะเวลาที่แบบทานไปแล้วเกิดอาการติดคอวิธีการไหนที่จะช่วยที่จะทุบตรงไหน เพื่อให้เด็ก้ เนี่ยได้แบบสำลักแล้วก็ ให้อาหารออกมาค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเรียนรู้ไว้เพื่อปฐมพยาบาลลูกเบื้องต้นถ้าเกิดมีกรณีอะไรติดใช่โอ ครับคอ